คุณผู้ชมครับวันนี้กระทรวงการต่างประเทศแถลงยืนยันนะครับว่า
มีคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในสถานการณ์สู้รบที่อิสราเอลเนี่ยนะฮะ
กับพื้นที่ของปาเลสไตน์ฉนวนกาซ่าเนี่ยคือสิบเอ็ดคนด้วยกัน

แต่ภาพวันแรกที่ปรากฏมาเนี่ยเราจะเห็นภาพคนไทยนั่งกันอยู่ สามสี่คนนะ

แล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาได้รับการเปิดเผย บอกว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือคนไทยที่อยู่ในรูปนั้น
เขากำลังเดินกันอยู่เหมือนกับเดินจะกลับที่พักหรือไปหาที่หลบภัยท่ามกลางสถานการณ์ที่มันเริ่มตึงเครียดขึ้นแล้ว

ไก่อยู่ ผู้ใดเนี่ยวะ

ข้างหน้าเหมือนเป็นชาวต่างชาตินะฮะมีสุนัขด้วย
มีคนเสื้อดำข้างหน้านู้นอีกคนนึงแล้วก็คนสุดท้ายนี่เสื้อดำนี่ก็คนไทยนะ

นี่ก็ถูกจับเป็นตัวประกันด้วยนะ
ผมเพิ่งได้คุยกับคุณแม่ของเขาเนี่ยเสื้อดำคนสุดท้ายเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายๆที่เปิดปากกับภาคภูมิ
บอกเป็นคลิปที่เขาส่งมาให้กันช่วงเย็นเย็นวันเสาร์
หลังจากถูกจับไปแล้วนะฮะเพื่อนเพื่อนของลูกเนี่ยส่งมาให้บอกวันนั้นเนี่ย
ตอนช่วง สายนี่ยังเดินหาที่หลบภัยกันอยู่เลย

คนไทยถูกจับไปสี่ในภาพนี้นะครับแต่ตอนนี้สิบเอ็ดคนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับทางครอบครัวนะฮะ
ของคุณเกียรติศักดิ์พาธีนะครับ ซึ่งจะเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับคมกริจชมบัวนะครับ
หญิงเสื้อดำในคลิปคนสุดท้ายก็จะเป็นอีกคนนึงที่เป็นคนไทยด้วยนะครับ
นี่ฮะนี่ที่บ้านแดงตะบนพิบูรณรักจังหวัดอุดรธานีนะครับ
คุณพ่อคำศรีกับคุณแม่เครือวันนะครับ เป็นพ่อและแม่ของนายเกียรติศักดิ์นะครับ
บอกว่าปกติลูกชายจะโทรผ่านแชทเฟซบุ๊กมาคุยด้วยทุกวันนะฮะ
ลูกชายไปทำงานอิสราเอลได้คุยกับลูกครั้งสุดท้ายคือวันศุกร์ที่หกตุลาคมนะฮะ
จากนั้น นี่ฮะลูกชายนะครับนอกจากการโทรผ่านแชทเฟซบุ๊กมาคุยเนี่ย
ลูกจะโพสต์เฟซบุ๊กอัปเดตชีวิตอยู่ตลอดเรื่องชีวิตการทำงานอะไรแบบนี้นะฮะ
ประมาณสักอ่าสองวันก็โพสต์หนึ่ง แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ลูกชายขาดการติดต่อไปสองวันค่ะคือคุยกันเมื่อวันศุกร์อืม
แล้วไม่โพสต์เลย นะ ขณะที่แม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานเลี้ยงไก่นะ
เป็นฟาร์มไก่ของรัฐอีกห้าเดือนจะหมดสัญญาอยู่แล้ว
และกำลังจะกลับไทยแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นซะก่อนนะฮะ
คือถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าพอมาเจอลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ลูกชายจะทำยังไงจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง
เพราะตอนนี้เท่ากับว่าติดต่อไม่ได้เลย
ก็ต้องรอการประสานช่วยเหลืออยู่นะฮะ ใช่ค่ะส่วนคนไทยที่ถูกจับเป็นตัว ประกัน นายอนุชาอ่างแก้วเนี่ยค่ะ อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนอุดรธานีคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเนี่ยเห็นภาพ
แล้วนี่นะคะคือลูกชายชื่อว่านายอนุชาคือก็เนี่ยนั่งอยู่ในภาพ
คนในครอบครัวบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วช็อกตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รู้สึกแบบ
สบายใจมากขึ้นนะคะถึงขั้นแบบทำพิธีภาวนา
ขอให้ลูกชายที่ถูกจับเป็นตัวประกันปลอดภัย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่คนในครอบครัวพยายามที่จะทำพิธีตามความเชื่อนะคะ
พิธีนี้เรียกว่าส่องดวงส่องจิตค่ะ
เป็นความเชื่อโบราณของคนท้องถิ่นนะคะ

แม่ของคุณอนุชาอ่างแก้วแรงงานไทยวัยยี่สิบแปดปีชาวอุดรธานี

ก็เลยได้นำขันห้ามาให้ย่าใบเพื่อทำพิธี
ย่าใบได้กราบไหว้ขอขมาบูชาเรียกส่องจิต
ให้ปู่มั่นปู่เล่ปู่ทองมาอยู่ในร่าง
เพื่อส่งกระแสจิตไปดูว่านายอนุชาเป็นอย่างไรบ้าง
ทำพิธีสวดมนต์สิบนาที

ถ้าหากขันใบนี้ลอยขึ้นเหนือศีรษะ
แสดงว่านายอนุชาปลอดภัย

แปลว่านายอนุชาตกอยู่ในอันตราย

ก็หมายความว่าคุณอนุชายังปลอดภัยดี

ว่าคุณอนุชาเป็นยังไงบ้าง
ก็กระแสจิตบอกว่าปลอดภัย

อยากกลับบ้านคิดถึงครอบครัว

เพื่อที่จะได้กลับบ้านมาเจอหน้าพ่อแม่ลูกเมียค่ะ
ตอนนี้คุณอาร์ตก็กำลังบาดเจ็บ แต่เป็นยังไงเขาก็ เขา
ก็ เขาบอกว่า มึงสู้สู้กำลังจะพ้นกำลัง
มึงกำลังจะหลุดโทษครับเขา

เขาบอกว่ายายเขาไปช่วย

ยายก็คือคุณยายนี่แหละก็ทำของคุณยายนี่แหละไปช่วย
ผมสู้สู้ครับผมสู้
ส่วนคุณพ่อของนายอนุชานะคะคุณพ่อพรชัย
พาทีมข่าวของเราไปดูบ้านของลูกชายที่ส่งเงินมาให้สร้างอะค่ะ
นี่ค่ะอุ้ยสร้างเสร็จไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ

ใช่มูลค่าคือเป็นล้านนะคะ
คือคุณอนุชารู้ว่าไปทำงานในพื้นที่ที่มันเสี่ยงใช่ไหมแต่ก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
ส่งเงินมาให้ครอบครัวเพื่อสร้างบ้านแบบนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าทำงานจนครบสัญญาก็จะได้กลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้กับครอบครัว
ทำธุรกิจเลี้ยงไก่ครอบครัวก็บนเอาไว้ว่าถ้าลูกชายรอดปลอดภัยกลับมา
จะนำต้นเงินไปถวายวัดต้นเงินก็เป็นเหมือนแบบต้นกล้วยแล้วก็มีไม้เสียบนำเงินติดเอาไว้อะค่ะ
ก็จะทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือให้ตอนนี้ญาติพี่น้องก็มาให้กำลังใจนะคะ
แล้วเขาก็ดูข่าวช่องเราด้วยนะคะพี่อุ๋ยติดตามข่าวติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
เราก็หวังให้คุณอนุชาปลอดภัยและกลับมาเมืองไทยนะคะ
คุณย่าของคุณอนุชาก็นำหม้อนึ่งข้าวเหนียวอะค่ะเรียกขวัญหลานชายเพื่อให้กลับบ้านเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะคะ อาด กลับมาเด้อล่ะเด้อแม่ตู้เอิ้นแล้ว พ่อแม่ก็นั่งท่าอยู่
แล้วก็ร้องเรียกชื่อหลานชายด้วยภาษาอีสานก็เป็นพิธีตามแบบความเชื่อในโบราณ
นะคะอยากจะให้หลานชายรอดพ้นจากอันตร
ให้รับข่าวดีในเร็ววันเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย

ส่งกำลังใจไปให้กับทางครอบครัวด้วยนะคะ ครับ หาไม่ตู้อยู่อาดอาด ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ